เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายผ่านไปสี่วัน
เราสูญเสียไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ศพแล้วนะครับ
ไปดูข้อมูลจากศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย
สรุปประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมเกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด ศพ แล้วก็บาดเจ็บ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย

แล้วก็รถจักรยานยนต์เป็นรถจักรยานเป็นยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดอยู่นะครับ
ส่วนอุบัติเหตุสะสมตลอด สี่ วันที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ธันวาคม
รวมทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสามสิบหก ศพ แล้วก็บาดเจ็บ สองพันสองร้อยหกสิบห้า ราย
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่และนครราชสีมานะครับ
สำหรับมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอด สี่ วันยึดได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คัน
และส่งตัวผู้ที่กระทำผิดดำเนินคดี หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยสิบสาม คนนะฮะ เป็นแสนคนทีเดียวครับ
นอกจากนี้สปทได้เพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติการของจุดตรวจแล้วก็ด่านชุมชน
เพิ่มกำลังประจำจุดตรวจบนเส้นทางสายหลักแล้วก็สายรองในช่วงสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเกิดอุบัติเหตุสูงที่สุด
รวมไปถึงให้ดูแลเส้นทางโดยรอบแหล่งท่องเที่ยวนะฮะวัดวาอารามต่างๆจุดเสี่ยงต่างๆที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ระยะนี้ก็มีฝนตกหลายพื้นที่ถนนก็ลื่นด้วยแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น
ที่สำคัญเขาฉลองกันแล้วก็เมาแล้วก็ขับนะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ
ของหลังปีใหม่อย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับ